พฤษภจะเป็นปีที่ดีมาก
พิจิกนี่ที่จริงเมื่อปีที่แล้วก็โอเคนะ
แต่ปีนี้ปีนี้อาจจะตรงข้ามนิดนึง

ถ้ามีโอกาสเสี่ยงโชคอันนี้ก็จะถูก
ลอตเตอรี่บ่อยมาก อันนี้ถือว่า
จะมีความสุขมากคนสำหรับคนราศีมีน
เป็นราศีหนึ่งที่เสายังเข้าอยู่
เรื่องคู่เนี่ยเรื่องความรักนี่ก็

เรียกว่าเป็นธรรมเนียมของปีทุกๆปีเลยนะคะ

ครับ ครับ หลายๆคนก็ต้องอยากรู้ว่า สิบสองราศี
ภาพรวมนั้นจะเป็นยังไงบ้างอะคะอาจารย์

ดวงดาวแต่ละราศีเนี่ยส่วนใหญ่จะดีขึ้น

คือจะมีเรื่องดีๆมากกว่าเรื่องเรื่องร้าย
ของราศีเมษเนี่ยเป็นธาตุไฟ
ปีนี้อาจจะมีเรื่องอย่างเช่น

แล้วก็เรื่องชีวิตครอบครัว

แต่ว่าก็ไม่ไม่ถึงกับหนักมากไม่ถึงกับรุนแรง
ก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแก้ไขกันไปนะครับ
ราศีเมษต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะอาจารย์
ที่ระวังพิเศษก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง

อาจจะมีการ ขัดแย้งมีการทะเลาะ นะครับ
บางคู่ก็อาจจะถึงขั้น ห่างเหินกัน

อันนี้ต้องพยายาม ทำความเข้าใจกัน

ทำอาจจะทำเกี่ยวกับให้ทานนี่แหละ
สุขภาพของชาวราศีเมษน่าห่วงไหมคะอาจารย์
สุขภาพอาจจะปีนี้น่าจะกลางๆ
น่าจะไปได้ นะ ครับ ค่ะ
แล้วก็เรื่องการเงินการทอง บางช่วงก็ดี

ราศีพฤษภภาพรวมของปีหน้าเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
พฤษภจะเป็นปีที่ดีมาก

จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับปรุงเนี่ย

ต้องรีบทำเลย ต้องรีบเพราะว่าถ้าเรารอไปถึงปีถัดไปเนี่ยอาจจะ
อาจจะไม่เหมือนเหมือนปีนี้นะครับ

รักคนที่เกิดราศีเนี้ย ยังไม่มีแฟน

จะจะพบแล้วก็เป็นรักแท้ด้วย
อันนี้หมายถึงว่า เป็นรักที่สมหวัง
สุขภาพของชาวราศีพฤษภเป็นยังไงบ้างคะ
สุขภาพถ้าสมมติเราเจ็บป่วยอยู่

นี้มันจะดีขึ้น หรืออาจจะหายขาดได้ นะครับ

แล้วถ้าเราอยากเสริมดวงให้ชาวราศีพฤษภ

ริ มดวงเนี้ยพฤษภเนี้ยถ้าดีอาจจะทำให้ดีขึ้นโดยคะอาจารย์

เพราะว่าพระจันทร์เนี่ย อาจจะดูเหมือนแสงท่านจะ

ไหนก็ได้ที่พระจันทร์สว่าง
ที่สำคัญคือไข่ไข่แฝด
ไข่แฝดนี่หมายถึงว่าไข่ที่มีเป็นแฝดข้างในนะครับ
อันนี้เราเราอาจจะ นำมาทำเป็นขนม
เมถุนนี่ก็ถือว่าเป็นราศีที่ดีอีกราศีหนึ่ง
แต่สุขภาพอาจจะอาจจะมีเจ็บป่วย

อันนี้อาจจะมีอุบัติเหตุ

เป็นราศีที่อุบัติเหตุอาจจะเยอะที่สุด

การงานการเงินดี นะครับ

หรือว่าไปลงทุนก็ได้กำไร นะครับ
หรือสามารถลงทุนอะไรที่ขนาดค่อนข้างใหญ่ได้
มีวิธีรับมือหรือว่าเสริมดวงให้กับชาวราศีเมถุนไหมคะอาจารย์
อาจจะบริจาคโลหิตไปด้วย

อันนี้จะได้บุญเยอะมาก

แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ดีก็น่าจะเป็นทางโชคลาภ

ลอตเตอรี่เนี่ยอันนี้อันนี้จะจะค่อนข้างเยอะ

ชาวกรกฎธาตุน้ำเนี่ยปีนี้อาจจะ

เพราะว่าในช่วงจะเข้ากลางปี
ก็มีดาวศุกร์ ดาวศุกร์กับดาวอังคารเนี่ยเข้ามาทับ

อันนี้อันนี้เป็นเป็นผลที่ทำให้อาจจะมี เรื่อง การงาน

แล้วก็เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย
การเงินของกรกฎก็อาจจะมี เงินรั่วไหลนิดนึง

แล้วก็บางทีเหมือน ถูกเขาคดโกง นะครับ
เพราะนั้นไม่ควรให้ใคร กู้ยืม
หรือไปลงทุนร่วมกับคนที่เราไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไว้วางใจนะครับ
แล้วก็เรื่องของความรักคนกรกฎเนี่ยปีนี้จะ
จะหลายเรื่องที่ไม่ไม่ค่อยสมหวัง

หมายถึงว่าอาจ จะคนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องงาน ค่ะ
คนเป็น เรื่องสุขภาพ ค่ะ ค่ะ

ถ้าเราทำบุญไปเรื่อยๆ
ถ้าราศีสิงห์นี้เป็นเป็นธาตุไฟธาตุ ไฟก็ แต่ปีนี้กลับดี ค่ะ
คนราศีสิงห์นะ ปีนี้กลับดีดีมากๆเลย ค่ะ
โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือจะได้ตำแหน่ง ค่ะ
หรือถ้าถ้าเราตกงานอยู่เนี่ยเราเรามีโอกาสได้ได้งานใหม่
นะครับค่อนข้างเร็ว แล้วก็พอใจ

การเงินก็รู้สึกก็ดีขึ้นรู้สึกเก็บเงินได้ด้วยในปีนี้นะครับ
แล้วก็อาจจะไปซื้ออะไรได้อย่างเช่นไปซื้อทรัพย์สิน
อสังหาพวกบ้านพวกอะไรเงี้ยหรือรถลาได้ นะครับ
แล้วก็เรื่องความรักก็ก็ก็สดใสดี
หรือถ้าคนที่จะแต่งงานอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ
แล้วก็คนที่จะเลิกลากันก็อาจจะ หยุด หยุดคิดเรื่องนั้นหยุดคิดเรื่องนั้น
คือกลับมาดีกันเหรอคะ กลับมาดีกันได้
เราก็เราก็ถวายสังฆทานก็ได้
ภาพรวมของ ราศีกันของราศี
กันก็โอเคงานการก็ดีขึ้น
แต่ว่าระวังนิดนึงคนราศีกันปีนี้อาจจะ
ด้านอารมณ์เพราะว่า อารมณ์อาจจะร้อน
แล้วก็บางทีก็ไปขัดแย้งกับผู้ใหญ่
แล้วก็คนที่มีอายุหมายถึงว่า ผู้ผู้มีอายุนะครับในราศีราศีกันเนี่ย ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็ดี หรือได้รับมรดก
หรือเป็นคนผู้ให้มรดก กับลูกหลาน
สุขภาพราศีกันน่าห่วงไหมคะอาจารย์
ถ้าราศีกันรู้สึกจะ
อาจจะถ้าเป็นผู้ชายก็น่าจะเกี่ยวกับ
ทางด้านอาจจะพวกข้อพวกกระดูก

แล้วก็ระวังอุบัติเหตุที่เกิดจากการออกกำลังกาย
อันนี้หมายถึงหมายถึงเพศชายนะครับ

แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็ระวังเกี่ยวกับ
อุบัติเหตุทางน้ำ น

แล้วถ้าอยากเสริมดวงล่ะคะอาจารย์

สังคมที่แบบอย่างเช่น
มีภัยพิบัติน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปช่วยคนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับค่ะ
ถ้าตุลก็อาจจะอาจจะยังดูแรงอยู่ อาจจะเรื่องงาน ค่ะ
ถ้าสมมติมีงานอยู่ก็เหมือนจะมีปัญหา หรือมีการขัดแย้งกับ ผู้ร่วมงานหรือ ค่ะ
กับเจ้านาย อะไรทำนองนี้แล้วก็ยังไม่ควรเปลี่ยนงานเหมือนกัน
เพราะว่าถ้าเปลี่ยนแล้วเราจะเหมือนหนีเสือป่าจระเข้นะครับ

อาจจะใช้เงินเยอะอยู่หมายถึงราศีตุลเนี่ยนะ ค่ะ
แล้วบางทีก็ไปซื้ออะไรบางอย่างที่มัน มันไม่ถูกใจ
อันนี้ไม่ยังไม่ควรซื้อรถนะหมายถึงปีนี้ยังไม่ควรเปลี่ยนรถ นะครับยังไม่ ควรเปลี่ยน
แล้วก็เอาไว้ปีหน้านะครับ

อันนี้รวมถึงบ้าน บ้านช่องด้วยนะอันนี้ไม่อย่าอย่าค่ะ
เพิ่งเปลี่ยน ของสุขภาพของชาวราศีตุลเป็นยังไง
ราศีตุล อาจจะต้องนอนโรงพยาบาลเข้านอนโรงพยาบาลกระทัน
ตรงนี้อย่าเพิ่งตกใจเพราะว่ามันเป็นช่วงสั้นๆ
อาจจะน่าห่วงน่าจะเป็นเรื่องความรักมากกว่า

ความรักเนี่ยเหมือน เหมือนชีวิต
อาจจะมีอาจจะบางบางคนที่อยู่ในราศีนี้ที่เป็นคน มีชื่อเสียงเนี่ย
เหมือนมักจะมีเหตุเหมือนเหมือนเตียงหัก
พิจิกนี่ที่จริงเมื่อปีที่แล้วก็โอเคนะ
แต่ปีนี้ปีนี้อาจจะตรงข้ามนิดหนึ่ง

ปีนี้เพราะว่าปีนี้อาจจะมีการสูญเสีย
มีการสูญเสียอย่างเช่น อาจจะญาติพี่น้องหรือญาติผู้ใหญ่ค่ะ

ก็ อันนี้ต้องพยายามเช็คร่างกายบ่อยๆ
หรือไม่เราก็ไปเนี่ยไปไหว้ไป เข้าวัดไปปฏิบัติธรรม

อันนี้จะช่วยได้ทุกเรื่อง
ทั้งเรื่องงานด้วยนะครับ
เพราะว่าเรื่องงานอาจจะเริ่มร้อนขึ้นมา
เหมือนจะเปลี่ยนงานอะ
เหมือนกับ อาจจะทำงานเดิมแล้วรู้สึกมันไม่ค่อยสบายใจ
แต่ถ้าเปลี่ยนงานก็ อาจจะทำให้ดีขึ้นมานิดนึง
แล้วก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วย
เพราะว่าปีนี้จะค่อนข้างแรง

คนคนราศีพิจิกทั้งหมด
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เขามีโชคลาภไหมคะชาวพิจิกเนี่ย
พิจิกนี่มีโชคลาภแต่ไม่เยอะนะ
อาจจะเป็นโชคลาภ เล็กน้อย
อาจจะถูกลอตเตอรี่บ้างแต่ไม่ไม่เยอะ
ไปพบ เพศตรงข้ามคนใหม่ๆตลอด

เพราะว่าจันทร์อาจจะดับไปนิดหนึ่ง
เรื่องว่ายังการ
ถ้ามังกรมังกรเนี่ยจะเป็น ราศีหนึ่งที่เจอ เจออะไรที่เยอะมาก
ทั้งเรื่องเจ็บป่วย ทั้งเรื่องอุบัติเหตุ ทั้งเรื่องเอ่อโดนกลั่นแกล้งโดนอะไรเงี้ยนะ ค่ะ
หรือมีเพื่อนเนี่ยเราเราเราต้องระวังเรื่องเพื่อนนิดนึงเพราะว่าอาจจะมีการขัดแย้ง
หรือเพื่อนไม่จริงใจ นะครับ อาจจะทำบางทำให้บางคนเนี้ย เสียใจไปเลย หรือมีปัญหาต่อเนื่องกันต่อไปนะครับ
เรื่องคู่เนี่ยเรื่องความรักนี่ก็ อาจจะผิดหวังซ้ำซากได้ เป็นราศีหนึ่งที่เสายังเข้าอยู่ ค่ะ
เพราะว่าเข้ามาตั้งแต่ปีที่แล้ว ปี หกสาม นะครับ ก็ยังเข้าอยู่แล้วก็ยังอยู่ไปอีก
ไปถึงปีถัดไปด้วยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นราศีที่หนักสุด
หวังอะไรไว้มักจะไม่ค่อยไม่ค่อยประสบความสำเร็จ แต่ก็อย่าเพิ่งหมดหวัง อันนี้เราก็เราก็ทำบุญไปด้วย นะครับ
การการปล่อยปลาหรืออะไรเงี้ย ปล่อยปลาทั้งหมดสิบตัวนะเท่ากับกำลังของพระเสาร์ที่ที่เข้าอยู่นะครับ

มันเหมือนรั่วนะครับเงินรั่วเพราะฉะนั้นก็ มันอาจจะหยุดไม่อยู่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาคนมาช่วยเก็บ นะครับหรือไม่ก็ต้องฝากผู้ใหญ่ไว้ค่ะ
แต่ราศีกุมเนี่ยปีนี้จะใช้เงินเยอะตรงที่ว่าเหมือนเป็นคน จะว่าเป็นคนใจเติบก็ได้ เป็นคนเหมือนทำแล้วเหมือนเราได้หน้าได้ตาอะไรอันนี้
อันนี้เราเราไม่ควรไม่ควรเยอะมาก
เพราะว่ามันจะออกไปเยอะมากนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ผลอะไรที่ตอบมาค่ะ
ถ้าด้านสุขภาพก็ถือว่ามีเล็กน้อย น่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุมากกว่า
รู้สึกเขาจะมีทางด้านอุบัติเหตุทางทางที่สูงที่สูงนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเครื่องบินอะไรนะครับ
ว่า อาจจะ ตกลงบันไดหรือ ว่าอาจจะไปเล่นกีฬาบางชนิด ในต่างประเทศอะไรที่เกี่ยวกับพวกน้ำแข็งอะไร ตกบันไดอะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ อ๋อ
ที่มีน้ำแข็งเนี่ยนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้จะตกลงมาได้ อาจจะเดินเหินไม่ได้ไประยะหนึ่ง
ความรักที่อาจจะมีคนใหม่เข้ามาในชีวิต อีกสองคนหมายถึงว่านะครับ

ตรงนี้ต้อง อาจจะ เครียดนิดหนึ่งต้องตัดสินใจให้ดี นะครับ
หรืออาจจะมีคนเก่าอยู่ด้วยคนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้อาจจะเป็นปัญหา

ความรักให้ดี ถ้าไม่ ดีมันก็จะมีผลต่อไปในปีถัดไป ค่ะ
แล้วถ้าอยากให้ชาวราศีกุมเสริมดวงอะคะอาจารย์
ถ้าราศีกุมนี่ก็น่าจะไหว้พระอาทิตย์

ปลายไปทีนี้อันนี้อันนี้ก็จะกลับมา ดีเหมือนเดิม ค่ะ

ราศีมีนนี่จะเป็นราศีที่โชคดี
จะถือว่า ดับต้นๆเลยเพราะว่าทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องความรัก
เรื่องเงินด้วย รู้สึกทุกเรื่องดีไปหมด ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีโอกาสเสี่ยงโชคอันนี้ก็จะถูก
ลอตเตอรี่บ่อยมาก อันนี้ถือว่าจะมีความสุขมากคน

หรือถ้าลงทุนก็จะประสบความสำเร็จตั้งแต่แรก
หมายถึงว่า คนราศีมีนนี่ควรจะทำอะไรที่เกี่ยวกับน้ำ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นการลงทุน ใหม่นะครับ อันเนี้ย
อันนี้จะสำเร็จ แล้วก็ อาจจะทำได้ไปยาวตลอดนะครับค่ะ
ต่อไปรวยด้วยนะครับ จาก อาจจะเริ่มตั้งแต่ปีนี้หมาย ราศีมีน รวย
ราศีมีนรวยอาจจะเริ่มตั้งแต่ปีนี้
จะเป็นลักษณะการช่วยสังคม อะไรก็ได้หรือเรียกจากเรี่ยวแรงเราหรือจากจาก ทางด้านการเงินการทองอันนี้ก็ก็ดี ค่ะ